อันนี้ฉันต่อเรื่องไฟอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้รถนะคะวอดทั้งคันเลยคุณผู้ชม
สาเหตุมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดแล้วสะเก็ด
มันหล่นลงมาที่รถที่จอดอยู่ข้างล่างค่ะคุณสุบสกุล

คือจนป่านนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นใคร
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงค่ะ
เหตุการณ์ไฟไหม้รถยนต์จอดอยู่ริมถนนเอกชัย
ที่สมุทรสาครก็มีการประสานดับเพลิงนะคะ
คันมาช่วยกันสกัดเพลิงแหมมันไหม้แบบโหมเลยนะคะ
แล้วคือที่เขากลัวก็คือมันมีเสียงระเบิดดังต่อเนื่องจากถังน้ำมันรถแล้วก็ยางรถนะคะ
คนแถวนั้นไม่มีใครอยู่ใกล้ค่ะวิ่งหนีเอาตัวรอดกันหมดเพราะว่าไฟมันรุนแรงมาก
สีขาวไม่ทราบทะเบียนมันไหม้ไปหมดแล้วทั้งคัน
เหลือแต่ซากเหลือแต่ซากแต่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
พ่อค้าที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเมื่อช่วงเช้าเนี่ยหม้อแปลงมันระเบิด
แล้วทางการไฟฟ้าก็มาเปลี่ยนหม้อแปลงเสร็จเรียบร้อยดีเขาก็สับคัทเอาท
พอสับคัทเอาท์ปุ๊บมันก็ระเบิดแล้วน้ำมันจากหม้อแปลงเนี่ย
มันไหลย้อยลงมาด้านล่างมันลามไปติดรถค่ะ

เนี่ยค่ะแล้วก็มีสะเก็ดไฟตกลงบนหลังคาร้าน
เนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้อย่างที่บอกยังไม่ทราบเหมือนกันว่ารถคันนี้เป็นของใครนะคะ
จอดไว้หลังการไฟฟ้านะคะ

หมดเลย แต่เปลวเพลิงเมื่อสักครู่นี่น่ากลัวจริงนะคะ